เหตุการณ์นี้คือสงสัยห้ามไม่ฟัง
สุดท้ายน้องตัดสินใจยิงพี่ตัวเองจนตายครับ
แล้วกระสุนเนี่ยลุกหลงไปเจาะขาพี่สะพ้ายด้วย

ตำรวจสภพยุครับในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
รับแจ้งมีคนถูกยิงตายก็ไปตรวจสอบ
หน้าบ้านเนี่ยพบร่างนายพัชรพลอายุ ยี่สิบหก ถูกยิง

ใกล้กันเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบแปดเป็นแฟนของผู้ตาย
ถูกยิงปืนกระสุนเจาะเข้าที่ขาบาดเจ็บ
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ค่ะ
ใกล้กันก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ห้าปลอกครับ
เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานเหล่านี้ครับคุณผู้ชม
แล้วคนก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นครับ
นายพีรพลอายุยี่สิบเป็นน้องชายของผู้ตาย
ก่อเหตุเสร็จยิงพี่จนตายแล้วกระสุนไปเจาะ
เข้าที่พี่สะพ้ายเขาหนีไปซ่อนตัวก่อนเลย
จากการพูดคุยกับแม่ผู้ตายแม่กาญจนาเล่าให้ฟัง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ผู้ตายทะเลาะกับแฟน
ทะเลาะกันเป็นประจำจากนั้นพ่อและแม่เข้าไปห้าม
เห็นว่าลูกชายคนนี้กำลังทะเลาะกับแฟนอยู่
หยุดเถอะพอแล้วอย่าไปทะเลาะกันเลย
ผู้ตายไม่ฟังขึ้นเสียงใส่แม่ขึ้นเสียงใส่พ่อ

ก็เลยตัดสินใจยกหูโทรหาลูกชายคนเล็ก
ที่กำลังไปส่งของให้ลูกค้าบอกเฮ้ยเองกลับมาบ้านหน่อยเถอะ
พี่เองไม่ฟังพ่อไม่ฟังแม่เนี่ยตีเมียเอาตีเมียเอาเนี่ยมาหน่อย
ผู้ก่อเหตุมาถึงก็เข้าไปห้ามว่าพี่พอเถอะหยุดเถอะ

แล้วก็พอแล้วไม่ต้องทำร้ายพ่อกับแม่แล้ว

ผู้ก่อเหตุพยายามที่จะห้าม
ขณะที่ผู้ตายก็พยายามทำร้ายร่างกายพ่อ
นาทีนั้นลูกชายคนเล็กก็เลยชักปืนออกมา
ยิงใส่ผู้ตายไปหลายนัด
แล้วเขาก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกหนีไปก่อน
ส่วนแม่เองพ่อเองก็ตกใจช็อกครับ

ไม่คิดไงว่าโทรศัพท์ที่โทรไปเนี่ย
จะเป็นการโทรไปตามลูกชายให้มาฆ่าพี่ชายของเขา

ผู้ก่อเหตุสุดท้ายขอมอบตัวกับตำรวจแล้ว

แล้วถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
และความผิดตามพรบออาวุธปืน
เขาสารภาพเขายอมรับเขาทำจริง
ก็เลยควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป